งูก็ไม่น่าดูเท่าไหร่

เนี่ยครับกำลังลุ้นเลย
ลุ้นว่าจะจับออกมาได้หรือไม่

ช่อบัวทองอายุเจ็ดสิบแปดปีบ้านเลขที่สามหกเจ็ดหมู่ยี่สิบสองตำบล
คลองตะกราวอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา

ทีมกู้ภัยนะครับช่วยกันจับงูจงอางขนาดใหญ่เลยนะ
เขาบอกว่ามันยาวตั้งสามเมตรมันมาแอบนอนขดอยู่กลางบ้านเลยนะ
คนไม่ต้องอยู่กันแล้ว เออนั่นน่ะสิ เอองูอยู่กลางบ้านแล้วอะ
ทีมกู้ภัยใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครับสามารถจับงูได้สำเร็จ
แล้วก็ใส่กระสอบแล้วนำไปปล่อยคืนสู่ป่าธรรมชาติแถวนู่นเลย
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
ไปถามเจ้าของบ้านก็คือนายสนองวิเชียนดี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่นะอ๋อไม่ใช่เจ้าของบ้านขออภัย
ขออภัยเขาเป็นชาวบ้านในพื้นที่มาร่วมรุ้นกับการจับงู
ก็มาดูซะหน่อยเขาก็บอกว่าตามความเชื่อแล้วหากมีงูเลื้อยเข้ามาในบ้าน
ก็อยากจะให้เจ้าของบ้านคิดเอาไว้ก่อนเลยว่ามาให้โชคให้ลาบ
ขณะที่การวิเคราะห์วิจารณ์ของการที่มีงูเข้ามานั้นผมว่าลองไปฟังนายสนองดีกว่า
ได้ความรู้ดีงานนี้ต้องลองฟังดูครับ
บ้านเลขที่เขาอย่างเงี้ยบ้านเลขที่เขามันสามหกเจ็ดครับแล้วเราเราจะตีเป็นเลขยังไงครับ
มันสองอย่างนะเจ้าของบ้านมันก็แปดเจ็ดเราคิดว่าจะเอาเป็นเจ้าของบ้านหรือว่าจะเอาอายุคนอาศัย
แล้วในฐานะน้าเป็นคอหวยที่เห็นเขาจับงูอย่างนี้แล้วเราคิดว่าเลขมันน่าจะออกเป็นเลขอะไรครับ
ที่ตีไว้ เขาเล่นได้สองอย่างบ้านเลขที่ก็เล่นได้อายุคนอาศัยก็เล่นได้ อ๋อ
แล้วงูนี่จริงตีเป็นเลขอะไรฮะ งูก็เป็นเจ็ด ฮะ อะไรนะ
แล้วถ้าเขาลงช้ากว่าบ่ายสองโมง ทำไง
ไม่ต้องกลัวข่าวนี้ผมกำชับทีมงานแล้วตัดอ่านจบปุ๊บตัดเลย
ไม่ขอออกอากาศซ้ำเพราะเรากลัวว่าจะจอดำ
พี่นักข่าวเขาก็ถามละเอียดนะทำหน้าที่ได้ดีมาก
มันก็แล้วแต่ ค่อยดูกันไป ไม่ใช่อะไรหรอกไปเตะสายปลั๊กทีวีหลุด
เข้าใจได้เอาระมัดระวังค่ะแต่มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะเราก็เล่าสู่กันฟัง